นะครับทุกผู้ชมครับไปดูคดีของน้องชมพู่นะฮะ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้ข้อมูลสำคัญ
เกี่ยวกับผลการชนะสูตรศพอย่างละเอียดออกมานะครับแต่ถ้าจะถามว่าวันนี้ความเคลื่อนไหวมีอะไรบ้าง
นะมันก็มีเรื่องของการติดตามหาตัวคนร้ายนะครับ
แล้วก็นี่ฮะนี่คือภาพล่าสุดในวันนี้นะครับ
คุณพ่อนะครับแล้วก็ครอบครัวญาติยาดของน้องชมพู่
วันนี้ไปสร้างธาตุเจดีเอาไว้ใส่อัฐิใส่กระดูกของน้องชมพู่ค่ะ
เพราะว่าพรุ่งนี้จะมีพิธีเก็บอัฐิกันนะฮะจะเก็บเท่ากระดูกกัน
หลังจากที่ชาปนกิจศพไปแล้วเมื่อสองสามวันก่อน
นี่นะฮะ เตรียมสถานที่กันแล้วก็จะเก็บกระดูกของลูกสาวไว้ที่
วัดแถวบ้านนะที่คุณพ่อบอกนะครับส่วนความคืบหน้า
ทางคดีวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
เราเกาะติดอยู่ในพื้นที่ที่มุกดาหารนะครับ
คดีการหายตัวไปแล้วก็เสียชีวิตของน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบ
วันนี้เราได้ข้อมูลสำคัญ ผลการตรวจชนะสูตรศพรอบที่สองของน้องชมพู่
จากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ นะฮะ ค่ะ
แต่ว่ายังไม่มีการรายงานออกมาอย่างเป็นทางการนะครับทุกผู้ชมครับ
เราขอย้ำนะครับว่านี่เป็นรายงานอย่างไม่เป็นทางการนะ
อย่างเป็นทางการต้องรอการแถลงชี้แจงจากอย่างชัดเจนจากทางนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
แต่ที่เราได้ข้อมูลมาเนี่ยยังไม่เป็นทางการ
ผลการชนะสูตรในรอบที่สองอย่างละเอียด ระบุว่า จากการตรวจชนะสูตรศพของน้องชมพู่
แต่ไม่พบคราบอสุจิ ค่ะ ในบริเวณอวัยวะเพศของน้อง
หรือว่าตามร่างกายของน้อง นะฮะ ที่ซอกเล็บ ตามเล็บตามนิ้วมือนะ
หรือว่านิ้วเท้าของน้องชมพู่เนี่ยไม่ปรากฏดีเอนเอของบุคคลอื่นเลย
ซึ่งอาจเป็นเพราะสภาพศพของน้องชมพู่ที่ไปเจอนะฮะ
อยู่ในลักษณะของการเปลือยกายแล้วเนี่ยยังถูกทิ้งไว้ในป่าเป็นเวลาสองสามวันแล้ว
เพราะหายจากบ้านไปรวมสี่วันได้
แล้วถูกทิ้งเอาไว้เป็นเวลานาน
ซึ่งอาจจะทำให้หลักฐานที่อยู่ในศพเสื่อมสภาพไปตามเวลา
แล้วมีการส่งไปชนะสูตรรอบแรกอีก
หลังจากนั้นถึงส่งมาชนะสูตรรอบที่สอง
ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจหลักฐานในตัวของน้องชมพู่นะฮะ

แต่ที่ข้อมูลที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราได้มานะครับ ขอย้ำว่าเราได้เป็นรายงานมา
ผลการชนะสูตรอย่างละเอียดรอบที่สองแต่อย่างไม่เป็นทางการนะ
ท่านต้องรอฟังการแถลงอย่างเป็นทางการอีกครั้ง
แต่เอาเป็นว่าข้อมูลที่เราได้มาคือ มีร่องรอยของการล่วงละเมิดทางเพศ ในตัวของเด็ก
แต่ไม่เจอคราบอสุจิ ซึ่งมันก็เป็นได้หลายทาง
เราก็พยายามจะสอบถามข้อมูลต่อนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเรานะครับ ได้พูดได้คุยได้ข้อมูลมาจากชุดสืบสวนเนี่ย
สันนิษฐานว่าเมื่อออกมาเป็นแบบนี้นะครับ
พฤติการของคนร้ายคือคนร้ายน่าจะพยายามลงมือข่มขืนเด็ก
โดยวิธีการทำร้ายร่างกายก่อนทั้งชกท้องหรือจับมัดมือทั้งสองข้าง
คือเด็กวัยสามขวบเนี่ยไม่มีทางที่จะต่อสู้อยู่แล้วนะครับแล้วก็
พยายามจะล่วงละเมิดทางเพศนะแต่อาจจะทำไม่สำเร็จ
เพราะว่าความเป็นเด็กนะฮะเพิ่งเป็นเด็กหญิงอายุแค่สามขวบนะครับ
หรืออาจจะทำสำเร็จอะไรก็แล้วแต่แต่มันไม่มีคราบอสุจิอยู่ใน ตัวของน้อง
เพศหรือว่าตามร่างกายของเด็ก มันอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่า
มันอาจจะไปอยู่ตรงจุดอื่นที่ต้องไปหาหลักฐานเพิ่มเติมค่ะ
เพราะตอนนี้กางเกงเราเจอค่ะรองเท้าแตะเราเจอใช่
แต่เราไม่เจอเสื้อกล้ามของน้องชมพู่ที่ใส่ไปวันนั้น นี่แหละค่ะพยานหลักฐานสำคัญ
ก็ไม่รู้ว่าคนร้ายเนี่ยมีร่องรอยอะไรอยู่ที่เสื้อกล้ามตัวนั้นหรือเปล่า
อืม แล้วเอาเสื้อกล้ามไปซ่อนที่ไหนอะไรยังไง
หรือจะเผาทิ้งไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะตำรวจเชื่อว่าคนร้าย
ที่จับน้องชมพู่ไปแล้วก็ทำกับน้องชมพู่เนี่ยนะครับต้องไปก่อเหตุในจุดอื่น
ไม่ใช่จุดที่พบศพอย่างแน่นอนนะฮะ หลังจากที่ทำร้ายน้อง
แล้วน้องเสียชีวิตแล้ว น่าจะนำศพของเด็กใส่กระสอบ
หรือว่าใส่ถุงแล้วก็พาขึ้นมาที่จุดที่เป็นเนินเขาที่เรียกว่าภูเหล็กไฟ
ห่างจากบ้านประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตรนะครับ ทำไมตำรวจถึง สันนิษฐานลักษณะแบบนี้นะครับ
ก็เพราะว่ารองเท้าแตะที่เจออยู่ใกล้ใกล้กับศพของน้องชมพู่ห่างกันแค่ประมาณสิบเมตรเนี่ย
เจอทั้งสองข้างวางอยู่คู่กันเลย
ถ้าคนร้ายอุ้มเด็กมาลักษณะแบบที่เด็กยังมีชีวิตค่ะหรือว่าไม่มีชีวิตแล้วอ่า
ก็แล้วแต่เนี่ยแต่ลักษณะการอุ้มมาเดินขึ้นเนินเชิงเขาโขดหิน
ทางที่ยากลำบากแบบนั้น รองเท้าของเด็กมันต้องตกในลักษณะที่แบบกระจัดกระจายกว่านี้
ใช่คือมันคงแกว่งไปแกว่งมาแล้วก็ตกตรงนั้นที่นึงตรงนี้ที่หนึ่งอะไรแบบนี้
แต่นี่ทำไมถึง ถู กวางทิ้งไว้แบบนี้วาง เรียบร้อย
เพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ว่าถูกใส่ถุงหรือว่ายัดกระสอบมาแล้วจุดที่จะหาที่ทิ้งพอเอาออกมาเนี่ย
ก็เอาของมาวางวางไว้แล้วก็วางให้เหมือนกับตั้งใจว่าจะตบตาเจ้าหน้าที่อะ
กางเกงวางจุดหนึ่งรองเท้าวางจุดหนึ่งเอาศพไปวางจุดหนึ่งอืม
แต่เสื้อกล้ามยังหาไม่เจอ ก็ไม่รู้ว่าเสื้อกล้าม ใช่ค่ะ
จะมีหลักฐานอะไรสำคัญคนร้ายถึงเอาไปซ่อนจนหาไม่เจอแบบนี้นะครับ
สิ่งที่ตำรวจกำลังขมวดปมในขณะนี้นะครับ ก็คือ การหาหลักฐานเพิ่มเติมนะครับ
ในจุดต่างที่คาดว่าน้องชมพู่จะถูกพาไปแล้วก็ถูกเอาศพมาทิ้งเอาไว้นะครับ
อ่าเพราะตอนเนี้ยเราก็ยังไม่เจอเรื่องของถุงหรือว่ากระสอบ ค่ะ
เจอแต่รองเท้าแล้วก็กางเกงเท่านั้นนะครับที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
รวมทั้งศพของน้องชมพู่ ส่วนเรื่องของผู้ต้องสงสัยนะครับ
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าก็ยังหยุดอยู่ตรงที่เจ็ดคนอืม
เจ็ดคนที่เป็นผู้ต้องสงสัยกลุ่มแรกที่เรียกมาสอบปากคำแล้ว
แต่ย้ำว่ายังเป็นผู้ต้องสงสัยนะครับก็เป็นคนที่อยู่ในพื้นที่หมู่บ้าน
บ้านใกล้กับน้องชมพู่เนี่ยหกอีกคนนึงเนี่ยอยู่ต่างอำเภอ
แต่ช่วงวันเกิดเหตุน้องหายไปเนี่ย แล้วเขาตามหากันเนี่ย
มาอยู่แถวนี้พอดี และบวกหนึ่ง ค่ะ อืม
ผู้ต้องสงสัยรายใหม่ที่เป็นผู้ชายแล้วก็เป็นบุคคลที่มีความใกล้ชิด
กับครอบครัวของน้องชมพู่ค่ะนะฮะทั้งหมดตำรวจติดตามดูพฤติกรรมอยู่ตลอดเวลานะครับ
แต่ตอนนี้ต้องรอผลการสอบสวนขยายผลสืบสวนขยายผล
แล้วก็ผลการพิสูจน์หลักฐานต่างที่จะออกมาด้วยนะครับรวมถึงการแจ้งข่าว
หรือว่าการให้ข่าวของคนในพื้นที่ในหมู่บ้านหรือรอบข้างหมู่บ้าน
ว่าจะมีใครที่มีความเคลื่อนไหวแบบผิดปกติหรือไม่เพราะตำรวจเชื่อว่ายังไงซะ
คนที่ทำร้ายน้องชมพู่จับตัวไปแล้วก็ทำร้ายจนเด็กเสียชีวิตยังไงต้องเป็นคนในพื้นที่อย่างแน่นอนนะฮะ
ขณะที่มูลเหตุจูงใจเมื่อดูจากพยานหลักฐานที่ได้ณขณะนี้
รวมทั้งรายงานข่าวเรื่องผลการชนะสูตรในรอบที่สองที่ออกมานะครับ
ตำรวจตั้งไว้สองประเด็นนะครับหนึ่งก็คือคนร้ายเป็นคนที่มีความหมกมุ่นทางเพศ
วิกลจริตหรืออาจจะเมายาเสพติด ก็เลยมาก่อเหตุกับเด็กหญิงวัยสามขวบ
ส่วนเรื่องที่สองเนี่ยอาจจะมาจากเรื่องปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับพ่อแม่ของเด็ก
หรือว่าญาติสนิทที่ใกล้ชิดกับเด็กก็เป็นได้ ก็เลยมาก่อเหตุลงมือกับเด็ก
ซึ่งทั้งสองประเด็นนี้มีความเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับตำรวจ จะหาพยานหลักฐานมาประกอบอย่างเต็มที่
ก่อนที่จะตัดประเด็นไหนประเด็นหนึ่งทิ้งออกไป ตอนนี้ตำรวจได้ตรวจสอบเส้นทางการเข้าออกทุกเส้นทางในหมู่บ้านของน้องชมพู่นะครับ
แล้วก็ยังสแกนพื้นที่รอบหมู่บ้านแล้วก็พื้นที่ข้างเคียงอย่างละเอียดด้วย
ส่วนกล้องวงจรปิดไปถามชาวบ้านแล้วนะครับ ว่าหลังไหนมีกล้องวงจรปิดติดไว้บ้างหรือเปล่า
ตอนนี้ยังไม่พบว่าในหมู่บ้านของน้องชมพู่มีบ้านไหนที่มีกล้องวงจรปิด
หรือจะมีกล้องวงจรปิดจุดตามถนนจุดไหนที่จะเห็นรถของผู้ต้องสงสัย
หรือว่าผู้ต้องสงสัยที่เข้ามาที่บ้านของน้องชมพู่ในวันเกิดเหตุก็คือช่วงเช้าสิบเอ็ดพฤษภาคม
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เลยไปที่ด่านตรวจคัดกรองโควิดสิบเก้านะฮะ
ก่อนจะเข้าพื้นที่หมู่บ้านของน้องชมพู่เนี่ยเขามีด่านตรวจคัดกรองโควิดสิบเก้าอยู่ตรงสามแยกเต่างอย
ตรงนี้ฮะสามแยกเตางอยห่างจากบ้านน้องชมพู่ประมาณห้ากิโลเมตร
คือถ้าใครจะเข้าออกเนี่ยต้องมีการจดบันทึกอะไรไว้ด้วย
ต้องผ่านอยู่แล้วเพราะว่าเป็นด่านตรวจประจำเอ่อ
ถูกต้องโควิดสิบเก้านะเพราะฉะนั้นช่วงสิบเอ็ดถึงสิบสี่พฤษภาคมเนี่ย
เราไปดูแล้วนะครับไม่มีข้อมูลเรื่องของรถจากภายนอกเข้ามา
ค่ะอ่าถ้ารถจากพื้นที่ต่างต่างที่เป็นพื้นที่นอกหมู่บ้านเข้ามาเนี่ย
เขาต้องลงบันทึกเอาไว้ แต่ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นก็ยิ่งเป็นไปได้ใหญ่ว่า
คนที่ก่อเหตุกับน้องชมพู่ก็ต้องเป็นคนในพื้นที่ในหมู่บ้านนั่นแหละ
วันพรุ่งนี้ชุดสืบสวน ก็จะเริ่มภารกิจในการเดินค้นหาหลักฐานเพิ่มเติมอีกครั้งนะครับ
โดยครั้งนี้นะครับ จะเอาสุนัขตำรวจสามตัวจากกรุงเทพมาร่วมค้นหาด้วย
ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้สุนัขตำรวจสามตัวจากกรุงเทพมาร่วมค้นหา
สุนัขสามตัวนี้เป็นสุนัขตำรวจที่มีความเชี่ยวชาญถูกฝึกมาเฉพาะด้านในด้านของการสืบสวนโดยเฉพาะเลยนะครับ
ซึ่งสุนัขสามตัวนี้จะสามารถคัดแยกเสื้อผ้าหรือหลักฐานอื่นได้อย่างชัดเจนมากขึ้น
อันนี้เป็นสุนัขภาพเก่านะที่เคยออกค้นหากันก่อนหน้านี้
แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้เพิ่มอีกสามตัว มาใหม่อีกสามตัวนะคะ
จากกรุงเทพเลย ค่ะ นี่นะฮะ
ทีมข่าวของเราก็ยังคงอยู่ในพื้นที่เกาะติดข่าวนี้ตลอดนะคะ
เพื่อที่จะได้ข้อมูลอะไรที่มันเพิ่มเติมมาบ้าง
ก็แวะเวียนไปคุยกับเพื่อนบ้านน้องชมพู่บ้าง
ไปเจอน้องคนนึงชื่อน้องคนนึงค่ะ
เป็นเพื่อนสนิทของน้องสดิ้งพี่สาวของน้องชมพู่นะคะ
ก็บอกว่าปกติแล้วเนี่ยสนิทคุ้นเคยกันกับบ้านน้องชมพู่มาก
น้องชมพู่ก็จะเดินมาเล่นที่บ้านเธอก็เดินไปเล่นบ้านน้องชมพู่เหมือนกัน
ก็เลยรู้สึกใจหายแล้วก็ยังทำใจไม่ได้นะคะ
น้องคนนึงเนี่ยเล่าให้ฟังว่าน้องชมพู่มาเข้าฝันเขาด้วยสองครั้งด้วยกัน
ครั้งแรกเนี่ยคือวันที่จัดงานศพให้น้องค่ะ
เขาเล่าบอกว่าตอนนั้นเป็นช่วงเวลากลางดึกฝันว่าน้องชมพู่มาเล่นหน้าบ้าน
โดยมาดึงเชือกสีแดงที่ผูกไว้หน้าบ้านแล้วหลังจากนั้น
น้องชมพู่ก็หายไปค่ะ
ครั้งที่สองที่ฝันถึงน้องชมพู่
เขาบอกว่าเมื่อวานช่วงประมาณสักสี่ห้าโมงเย็น
น้องคนนึงนอนอยู่ที่เปรย์หน้าบ้าน
ฝันว่าน้องชมพู่เดินมาหาค่ะ

มากับใครไม่รู้อีกสี่ห้าคน
ไม่เห็นหน้าเห็นเป็นเงาดำ
ยืนรออยู่ที่ถนนหน้าบ้านค่ะ
แล้วในฝันเนี่ยน้องชมพู่วิ่งเข้ามากอด
ซึ่งปกติแล้วน้องชมพู่ไม่เคยมากอดเขาเลยนะคะ
แล้วก่อนที่น้องจะเดินหายไปกับคนเงาดำทั้งสี่ห้าคนเนี่ย

กอดนะ มากอดแล้วผมก็ตื่นเลยครับ กอดเท่านี้ครับ
ซึ่งน้องคนนึงกับคุณแม่ของเขาเนี่ย
เชื่อว่าน้องชมพู่อาจจะอยากมาบอกลานะคะ

พอดูข่าวเห็นมีร่างทรงมาบอกว่า
น้องชมพู่หิวน้องคนนึงกับคุณแม่ก็รู้สึกเป็นห่วงนะคะ
ก็เลยไปกับทีมข่าวเอานมเอาขนมไปจุดทูปบอกดวงวิญญาณให้มารับ
แล้วนมที่นำมาให้ที่สวนยางพาราที่ใกล้เคียงกับจุดที่น้องชมพู่หายตัวไปเนี่ยแหละค่ะ
ก็บอกให้น้องมารับขนมรับนมเพื่อให้น้องได้ไปสู่สุขตินะคะ
คนหนึ่งกับคุณแม่ก็เชื่อนะคะว่าน้องชมพู่อาจจะยังไม่รู้ว่าตัวเองเสียชีวิตแล้ว
เพราะว่าเผาศพไปยังไม่ครบเจ็ดวันก็วนเวียนมาหาคนใกล้ตัวค่ะ
สิ่งที่คนอย่างคนใกล้ตัวหรือเพื่อนบ้านหรือคนที่สนิทชิดเชื้อกันทำได้เนี่ย
ก็เลยอยากจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลแล้วก็เอาน้ำเอาขนมจุดทูปบอกน้อง
เพื่อที่น้องจะได้รู้ตัวแล้วก็ไปสู่สุขติก็เป็นความเชื่อของชาวบ้านนะคะ

ทีมข่าวเราเดินทางไปที่สำนักสงฆ์โครันนาค่ะ
ไปพบกับพระอาจารย์ลายเขากำลังทำพิธีดูมอนะคะ
ลักษณะคล้ายกับการดูดวงหรือว่าเข้าทรงตามความเชื่ออีกเหมือนกัน
อาจารย์ลายคนนี้เนี่ยเขาวาดรูปร่างของเด็กลงบนกระดาษค่ะ
แล้วก็นิมิตเห็นบอกว่ามีคนทับร่างน้องชมพู่อยู่สองคน
วิญญาณน้องก็เลยวนเวียนอยู่ที่นั่นไม่สามารถไปไหนได้
อาจารย์ลายเขาเชื่อนะคะว่าคนที่ทำร้ายน้องชมพู่เนี่ย
น่าจะเป็นคนมีของระดับอาจารย์มีการสะกดดวงวิญญาณเอาไว้
แล้วก็นำเสื้อน้องชมพู่ไปด้วยไม่ให้เจ้าหน้าที่ค้นหาเสื้อได้เจอค่ะ
ผู้อรวรรณดูชาเด็กหญิงผู้อรวรรณ เสื้อใครเป็นคนเอาไป เพราะว่ามองไม่เห็นเสื้อน่าจะเอาไปด้วย น่าจะมีคนเอาไปด้วยว่าเขาจะไม่ไม่ทิ้งตัวเสื้อเนี่ย เขาเลยจะไม่เห็นนะ ใครเป็นคนเอาไปอาจารย์ อืม อืม หาดูอาชาดูดูน้องชมพู่น้องชมพู่หัดดูหัดดูดูหัดดูดูหัดดู
น้องชมพู่ดูเสื้อเข้าไปด้วยใช่ไหมใช่ใช่ใช่
เขาน่าจะไปด้วยเสื้อเขาไม่ทิ้งไว้เพราะว่าตัวเสื้อนะตรงเสื้อมันจะมีหลักฐานเยอะ

ทับลงไปอีกแต่เป็นผู้ชายทับนะคือทับลง
ทับทับร่างที่ว่าทับร่าง
ก็พระอาจารย์ลายก็ยังบอกด้วยนะคะว่าถ้าไม่ใช่คนในหมู่บ้านหรือว่าคนทั่วไปที่เป็นคนทำร้ายน้องชมพู่แล้วเนี่ย
น่าจะเป็นคนมีอาคมที่อยากได้วิญญาณเด็กไปทำของขลังตามความเชื่อของคนในพื้นถิ่นนะคะ
แล้วก็น่าจะมีการสะกดวิญญาณมีการบังตาต่างนานา
ทำให้เจ้าหน้าที่ไม่เห็นร่องรอยหรือว่าเจอหลักฐานนะคะ ซึ่งถามอาจารย์ไลน์ไปว่า
อาจารย์รู้วิธีแก้หรือว่าจะทำยังไงให้คดีนี้มันคลี่คลายได้ง่ายขึ้นบ้างไหม อืม
คุณภูริพัฒน์ก็ถามไปอาจารย์อะไรบอกว่าไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเพราะคนที่ทำน่าจะเก่งระดับอาจารย์ชั้นครูเลยก็ว่าได้
อันนี้ก็เป็นเป็นสายความเชื่อนะคะแต่ว่าทางในแนวทางการสืบสวนของคดีความเนี่ย
ทางเจ้าหน้าที่เขาก็มีการออก รมกำลังกันในการสืบสวนสอบสวนกันอยู่
ต้องว่ากันด้วยหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ อืม
ผมเชื่อว่าตอนนี้ตำรวจเขาคงจะได้ข้อมูลได้หลักฐานอะไรมาพอสมควรแล้วล่ะ
เพียงแต่ว่าเขาจะบอกหรือไม่บอกเท่านั้นแหละใช่ไหม
ก็เหมือนกับหลายคดีที่เราเคยเห็นใช่ไหมครับ ค่ะ
บางทีมันก็เอ๊ะตำรวจ ทำไมยังไม่คืบเลย ทำไมไม่รู้เลยนะ
ทำไมพุ่งไปทางนั้นทางนี้แต่บางทีเนี่ยเขาอาจจะล็อกเป้าของเขาไว้แล้ว
อาจจะรู้แล้วก็ได้นะครับ อาจจะทำให้คนร้ายตายใจก็ได้
เอาเป็นว่าทางคดีวันนี้เนี่ยนะครับ ความคืบหน้าก็คืออ่า
มีรายงานเรื่องผลการชนสูตรอย่างละเอียดรอบสองที่ออกมานะครับ
และพรุ่งนี้จะมีสุนัขตำรวจเพิ่มเติมอีกสามตัวนะเป็นสุนัขตำรวจที่อ่า
เชี่ยวชาญโดยเฉพาะเรื่องการดมกลิ่น สืบสวนอะไรพวกนี้นะครับ
จะลงมาจากกรุงเทพจะไปค้นหาหลักฐานเพิ่มเติมในพื้นที่
ระแวกบ้านของน้องชมพู่นะครับที่หมู่สองบ้านกกอกตำบลกกตูม
อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารคุณผู้ชมครับคุณนฤทธบุญนิ่ม
และคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเรายังอยู่ในพื้นที่นะครับ
และวันนี้คุณนฤทธิ์ได้ไปที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่อีกครั้งนะครับ
เนี่ยไปตั้งแต่เช้าฮะก็ไปเจอพอดีว่าคุณพ่อจะออกไปไหน
คุณพ่อก็ ขึ้นรถอีแตนคันนี้บอกว่าจะเอาหินกับทรายไปผสมปูน
ไปสร้างฐานธาตุเก็บกระดูกให้กับน้องชมพู่นะ
เพราะว่าพรุ่งนี้จะมีพิธีเก็บกระดูกลูกสาว ค่ะ
หลังจากชาปนกิจศพไปเมื่อสองสามวันก่อนพรุ่งนี้จะเก็บกระดูกลูกสาวแล้ว
เราก็เลยขอตามคุณพ่อไปด้วยนี่ฮะก็มีเพื่อนบ้านญาติญาตินะ
มีคนงานที่มาช่วยกันสร้างธาตุเก็บกระดูกให้กับน้องชมพู่
พ่อของน้องชมพู่นะครับก็คือนายอนามัยวงศรีชาบอกว่า
จะนำกระดูกของลูกสาวไปเก็บไว้ที่วัดภูผาแอกเป็นวัดใกล้บ้าน
แล้วที่นั่นก็มีธาตุเก็บกระดูกของตากับยายของน้องชมพู่อยู่ด้วย

ตากับยายจะได้ช่วยดูแลหลานนะช่วยดูแลน้องชมพู่
พ่อยืนยันว่าเชื่อว่าจนถึงขณะนี้ลูกสาวไปสบายแล้ว
พ่อไม่เชื่อว่าวิญญาณของลูกสาวยังอยู่บนภูเขา
ยังอยู่ที่จุดเกิดเหตุยังไม่ไปไหนยังเป็นห่วง
เพราะยังจับคนร้ายไม่ได้เนี่ยพ่อบอกพ่อไม่เชื่อ

ก็เหมือนที่คุณแม่บอกเชื่อว่ายังไงลูกสาวไปสบายแล้ว
เพราะฉะนั้นจะหมอดูบอกชาวบ้านบอกอะไรคนไหนบอก

ส่วนตัวพ่อว่า น้องคงไปสบายแล้วครับ

ตอนนี้สบายใจขึ้นไหมฮะได้ข่าวว่าตำรวจเนี่ยตีวงแคบขึ้นมา
เหลือผู้ต้องสัยเพียงสองคนเท่านั้น
ตามที่นำเสนอข่าวไปมันคือคนคนเดียวกับที่เราคิดไว้ในใจไหมครับ

อยากให้จับได้เร็วครับ เพราะว่าชาวบ้านก็ ไม่ได้ไปไหนเลยครับ ทีนี้ในเรื่องของผู้ต้องสงสัยนะครับ

เป็นผู้ต้องสงสัยนะครับวันนี้เราได้คุยเพิ่มเติมอีกคนสองคนนะ

ที่ผู้สื่อข่าวของเราที่อยู่ในพื้นที่ได้ไปคุยด้วยนะครับ
เราได้เจอกับนายวานายวาอายุสี่สิบปีนะครับ
เขามีอาชีพเป็นช่างนะรับจ้างเป็นช่างนะครับ
แล้วก็เคยมารับจ้างทำงานตกแต่งบ้านซ่อมบ้านให้กับบ้านน้องชมพู่ด้วย
เขายืนยันว่าไม่ใช่เขาอย่างแน่นอนไม่มีวันที่เขาจะฆ่าน้องชมพู่อย่างแน่นอน
เนื่องจากตัวเขาเองกับแม่ของน้องชมพู่เติบโตมาด้วยกันน้องชมพู่ก็เปรียบเป็นเสมือนลูกสาวของเขาคนหนึ่ง
วันเกิดเหตุเนี่ยสิบเอ็ดพฤษภาคมช่างวายืนยันว่าวันนั้นทำงานไม้อยู่ไปรับจ้างทำงานไม้อยู่
อยู่ใกล้ใกล้บ้านน้องชมพู่นั่นแหละ ห่างกันแค่หนึ่งร้อยเมตร แต่ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะ
น้องชมพู่เนี่ยที่อยู่กับพี่สาววัยสิบสามแล้วพี่สาวเผลอหลับไปแป๊บเดียวเนี่ย ประมาณเก้าโมงเช้าอะ ตื่นมาน้องหายไปเนี่ย
ช่วงนั้นช่างวาทำงานไม้อยู่ห่างบ้านน้องชมพู่ร้อยเมตรแต่ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยไม่ได้ยินเสียงเด็กร้องอะไรเลย
ไม่เห็นคนแปลกหน้าเดินผ่านเข้ามาที่บ้านของน้องชมพู่ด้วยเพราะฉะนั้นคาดว่าถ้าคนร้ายมาอาจจะอ้อมมาทางด้านหลังบ้าน
แล้วก็จับน้องไปลักษณะอาจจะปิดปากเด็กไม่ให้เด็กส่งเสียงร้องแล้วก็อุ้มขึ้นภูเขาด้านหลังบ้านที่เป็นป่าทึบไปเลย
อันนี้คือกรณีที่ช่างวางสันนิษฐานว่าถ้าเป็นคนที่แบบน้องชมพู่ไม่รู้จักนะ แต่ถ้าเด็กรู้จักเด็กอาจจะเดินตามไปเรื่อยก็ว่ากันไป
ช่างวาบอกว่าอยากให้ตำรวจจับคนร้ายตัวจริงให้ได้โดยเร็วนะครับเนื่องจากชาวบ้านตอนนี้หวาดระแวงกันไปหมดแล้ว
เพราะคิดว่าคนร้ายเป็นคนในหมู่บ้านและยังอยู่ในพื้นที่ เขาก็เลยหวาดระแวงกันหมด แล้วก็อยากให้เป็นคนร้ายตัวจริงด้วยที่จับได้ไม่อยากให้เป็นแพ้
หรือถ้าคนร้ายเนี่ยสำนึกผิดก็ขอให้ออกมามอบตัวซะเถอะช่างวาบอกเพราะเชื่อว่ายังไงหนีไม่รอดแน่
ส่วนวันนี้ช่างวามาช่วยพ่อน้องชมพู่สร้างธาตุเก็บกระดูกของน้องชมพู่นะครับ ช่างวาบอกว่ามาช่วยสร้างมาช่วยทำให้ถือว่าเป็นการไถ่โทษ
วันนั้นเนี่ยไปรับจ้างทำไม้อยู่ใกล้บ้านน้องชมพู่จุดเกิดเหตุแค่ร้อยเมตร
แต่กลับช่วยอะไรน้องชมพู่ไว้ไม่ได้เลยค่ะอยู่ดีดีก็เด็กก็ถูกอุ้มหายไปเลยว่า
กลายเป็นศพ อืม
ก็มา ทำงานตามปกติเพิ่งมาวันแรกด้วยก็เจอเหตุการณ์เราก็ไม่คาดคิดนะว่ามันจะเกิดภายในวันนั้น ก็เสียใจนะก็รักแกเหมือนลูกห่างจากบ้านของน้องชมพู่ก็ประมาณร้อยเมตรได้ประมาณ ก็กำลังจะ เตรียมไม้ทำบ้านอยู่ต่อเติมบ้าน เสียใจไหมพี่ อืมตอนนั้นทำอะไรอยู่ครับพี่ ได้ยินเสียงเด็กร้องหรือว่าได้ยินเสียงอะไรบ้างไหมครับพี่ ไม่นะเวลาใช้เครื่องมือเสียงมันจะดังมากขนาดหมาเห่ายังไม่ได้ยินนะ แต่ถ้าไม่ใช่คนสนิท
ว่า อย่างผมเนี่ยเข้าไปใกล้แกก็จะลองแกไม่ให้ใกล้นะใช่ ใครจะจับแกยากให้ เจ้าหน้าที่เจอเบาะแสไวๆจะได้ปิดคดี แต่ก็ไม่อยากให้มีแพะด้วย แต่รับรอง ท่านบอกว่ารับรองแล้วจะไม่มีแพะ คุณนฤทธิ์ได้เจอก็เพราะว่าจุดที่เนี่ยฮะมาสร้างธาตุเก็บกระดูกน้องชมพู่อะ ได้เจอช่างวาพอดี มีหนึ่งในผู้ต้องสงสัยอีกคนหนึ่งที่วันนี้เราเจอ ค่ะ อืม
คือนายสมบัตินายสมบัติอายุสี่สิบห้าปีนะครับเป็นหนึ่งในเจ็ดผู้ต้องสงสัยวันนี้ถูกเรียกตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สภ.กกตูม เจ้าของคดีนะฮะ เขาก็ยังยืนยันกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับว่าไม่มีส่วนรู้เห็นอะไรทั้งสิ้นกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่ ที่ถูกต้องสงสัยเนี่ยส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่ามีข้อมูลบอกว่าเขาคือคนแรกที่ไปเจอ
น้องชมพู่ ค่ะ ก่อนที่ลุงเขยของน้องชมพู่จะไปเจอ ซึ่งนายสมบัติ บอกว่าขอแก้ข่าวหน่อย
ฝากทีมข่าวไทยรัฐทีวีแจ้งไปยังสื่อจะสำนักไหนก็แล้วแต่
ที่ไปออกข่าวหรือว่าไปเสนอข่าวตั้งแต่แรกนะครับ
แล้วบอกว่าเขาเป็นคนแรกที่เจอศพน้องชมพู่จะเป็นคนนี้หรือเปล่า
แล้วก็กลบเกลื่อนพยายามทำเหมือนกับว่าเรียกคนมาดูศพว่าเจอศพแล้ว
นายสมบัติบอกว่าวันที่เจอศพเนี่ย เขาคือคนที่ไปพร้อมกับกลุ่มเจ้าหน้าที่หลายคนนะ
แล้วไปเจอศพพร้อมกันไม่ใช่ไปเจอคนแรกคนเดียว
แล้วขอยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองว่าไม่ได้ทำร้ายน้องชมพู่
ผมนะครับขอแก้ข่าวที่ มีสื่อบางช่องนั้นในคดีน้องชมพู่เนี่ยไปออกข่าวว่า
มี ลุงคนหนึ่งไปพบศพบนภูเขาแล้วลงมาบอกชาวบ้าน
ผมบอกเลยนะว่าไม่ได้เป็นความจริงครับ
มันเป็นทีมชุดค้นหานะครับที่ไปเจอครับ ไม่ใช่เจอคนเดียวครับ
ทั้งเจ้าหน้าที่อุทยานด้วยทั้งชาวบ้านด้วย หลายคนนะครับที่ไปเจอด้วยกัน
ไม่ใช่ไปเจอคนเดียวโดยบังเอิญนะครับ ผมแก้ข่าวให้ผมด้วยเป็นอย่างนี้ครับ
เป็นอย่างนี้มันเสียหายต่อภาพพจน์ของผมครับ อืมก็
บวกหนึ่งตอนนี้ยังเป็นผู้ต้องสงสัยหมดนะฮะ

เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีพิธีเก็บกระดูกน้องชมพู่กัน
ไปกับ เพื่อนบ้านแล้วก็ช่างวาที่เขาไปช่วย
ไม่เจอลุงเขยนะสงสัยอาจจะติดธุระอยู่

เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องรอดูว่าช่วงเก็บกระดูกน้องชมพู่อาจจะไป
น่าจะมานะเพราะว่าก็จริงอยู่ในทุกการขั้นตอน สำคัญเลยนะ ใช่
ว่าจะเป็นการตามหาเจอศพนำร่างส่งชนะสูตรนะคะ
ซึ่งคดีนี้ยิ่งสืบไปยิ่งนึกย้อนกลับไปถึงรายละเอียดที่มันเกิดขึ้นในแต่ละวันแต่ละวัน
มันมีข้อสังเกตเพิ่มขึ้นเรื่อยนะคะ
ล่าสุดคุณแม่น้องชมพู่อะค่ะนางสาวิตรีวงศรีชาก็บอกว่า
แม่นึกออกวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมวันที่น้องชมพู่หายตัวไปอะ ครับ
โมงเช้าแม่จำได้ว่าแม่พยายามไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
ให้ช่วยประกาศเสียงตามสายให้ชาวบ้านในชุมชนรู้
จะได้ช่วยกันออกตามหาแต่วันนั้นค่ะเก้าโมงเช้า
อยู่ไฟในหมู่บ้านมันดับ ก็เลยไม่สามารถประกาศเสียงตามสายได้
กินเวลาช่วงที่น้องหายไปเนี่ยสามสิบนาทีครึ่งชั่วโมงอะค่ะ
กว่าไฟฟ้ามันจะกลับมาติดเหมือนเดิมแม่นึกย้อนกลับไปแล้วก็เลยรู้สึก
ขึ้นมาว่าเออทำไมอยู่ไฟมันดับได้
ต้องเสียเวลากลายเป็นการวิ่งบอกปากต่อปาก
กว่าทุกคนจะรู้ทั่วกันและออกไปช่วยตามหาเนี่ย
มันก็เสียเวลาไปเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วแม่เลยมองว่า
หรือคนร้ายจะรู้ช่วงเวลาที่แม่กับพ่อออกจากบ้าน
และไม่มีใครอยู่บ้านนอกจากเด็กเด็กมีใครไปแกล้งตัดไฟฟ้า
ทำให้คนในหมู่บ้านรู้ข่าวช้าหรือเปล่าเพื่อคนร้ายจะได้มีเวลาหนี
และชาวบ้านเนี่ยกว่าจะรู้ข่าวกันก็กินเวลาไปนานอยู่
เพราะคุณแม่บอกว่าปกติแล้วไฟฟ้าในหมู่บ้านเนี่ย
ดับทีนึงก็คือเวลามีฝนมีพายุแรงแรงอะค่ะ
แต่ช่วงเวลาที่น้องชมพู่หายตัวไปเนี่ยฟ้าโปร่งเลยนะคะ
ฟ้าใสเลยแดดร้อนไม่น่าจะมีสาเหตุที่ทำให้ไฟฟ้ามันดับได้
แต่ว่าทำไมมันจะเหมาะเหม็งอะไรขนาดนั้น
ทุกทีมันดับบ่อยไหมแม่ไม่ค่ะส่วนมากจะเป็น
ถ้าเกิดมีลมฝนพายุอะไรไม้หักทับหรือว่ามีงูเข้าไปช็อตอะไรอย่างนี้จะดับค่ะ
แล้ววันนี้แล้ววันที่น้องหายมีฝนตกอะไรอากาศปกติเหมือนวันนี้เลยค่ะ
อืมตอนที่เราหาอากาศเหมือนวันนี้เลยดับไปนานไหมครับแม่
น่าจะสักสามสิบนาทีค่ะ เป็นสองคนที่ตรงกับที่แม่คิดในใจไหม
อันนี้คือแม่ไม่ได้ดูข่าวพูดจริงคือแม่ไม่ได้ดูข่าวนะ
แต่ว่าก็มีคนเล่าให้แม่ฟังอย่างเพื่อนที่มาทำกับข้าวนี่ค่ะ
ว่าตีวงแคบลงแล้ว อันนี้ ตรงไหมสองคนที่แม่มีในใจบ้างไหม?
แต่มันเป็นคนที่แบบว่าแม่คิดว่าเขาจะคิดอะไรได้ขนาดนี้เหรอ
มันแปลกไหมมันมันค้านในใจเราว่าถ้าเป็นสองคนนี้จริงจริง
เขาจะคิดอะไรได้ขนาดนี้เลยเหรอแม่คิดว่าคนคนนั้นน่าจะรู้จักครอบครัวเรา
เขาถึงรู้ว่าเราอยู่ไม่อยู่ไปไหนนานไม่นาน
ไม่มีพยานไม่มีหลักฐานอะไรให้ตำรวจตามตั้งแต่ที่แรกมันถึงช้า
แม่คิดว่านะอาจจะไม่ซับซ้อนก็ได้แม่ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ
เพราะว่าแม่ก็ไปที่สถานีบ่อยมากแล้วก็ ทุกคนนี้แทบจะไม่ได้เดิน
คือวิ่งวิ่งวุ่นกันทั้งสถานีเลยค่ะและอย่างชาวบ้านไม่อยากจะขอบคุณที่มาช่วยตามหาน้องทุกวัน
ที่ทำให้เขาลำบาก แต่คิดว่าทุกคนเต็มใจค่ะ
ไม่อยากให้จับแพ้ค่ะไม่อยากให้จับแพ้แล้วก็คิดว่าตำรวจต้องไม่จับแพ้ค่ะ
แม่เคยบอกกับผมว่าถ้าจับแพ้กับจับไม่ได้อย่างนี้
ขอให้จับไม่ได้ดีกว่าถ้าจับแพ้ค่ะขอให้จับไม่ได้ดีกว่า
เพราะว่ามันจะไปทำร้ายเขาค่ะ คุณแม่ก็บอกนะคะว่าคิดถึงน้องชมพู่ทุกวันแหละ
แต่ก็เชื่อว่าลูกไปสบายแล้วไม่ได้ติดอยู่ที่ไหน
ไม่ได้ลงจากเขาอะไรใดก็คือเชื่อว่าลูกไปสบายแล้วนะคะ
แล้วก็ยังรออยู่วันที่จะได้เจอหน้าคนร้ายตัวจริงถ้าถึงวันนั้นเนี่ยแม่จะดีใจมาก
ที่ได้เจอคนร้ายว่าเขาคือใครที่ได้รู้ตัวและชาวบ้านทุกคนจะได้อยู่อย่างไม่หวาดภาวะอีกต่อไป
ก่อนที่คุณนฤทธิ์จะลาคุณแม่กลับไปเนี่ยนะคะแม่น้องชมพู่มอบของชำร่วยในงานศพน้องชมพู่ให้คุณนฤทธิ์ด้วยนะ เป็นลอตเตอรี่ค่ะเป็นลอตเตอรี่ที่ไว้แจกในงานครับ อ่า
ชาปนกิจแม่บอกว่าไปเจอลอตเตอรี่ในห้องน้องชมพู่ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเหลืออยู่ก็เลยตัดสินใจมอบให้คุณนฤทธิ์ไปเผื่อว่าน้องชมพู่เนี่ยจะให้โชคกับทีมข่าวของเรา เป็นใบลอตเตอรี่ เก่าๆนะฮะ อันเนี้ยเห็นไหมปี สองห้าหก ค่ะ
คือคุณพ่อคุณแม่เขาบางทีเขาซื้อลอตเตอรี่มาแล้วไม่ถูกเขาก็เก็บไว้
แต่ทีนี้วันงานน้องเนี่ยก็ด้วยความชุลมุนวุ่นวายแล้วก็งานมันก็กระทันหันเหตุแบบนี้ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นเนอะ
คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่มีสตางค์มากก็เลยเอาลอตเตอรี่ใบเก่าที่พอมีอยู่เนี่ยก็แจกชาวโม่งชาวบ้านญาติญาติไป
ก็เผื่อเอาไปให้ไปลุ้นเลขกันเองอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็จังหวะเหลืออยู่ใบหนึ่งพอดีอืมคุณก็เลยให้นฤทธิ์มานะครับอ่า
เดี๋ยวความคืบหน้าเราตามกันต่อนะ
เพราะว่าทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราเกาะติดอยู่ครับ